อันนี้เป็นหลักฐานใหม่ๆที่ทางทนายออกมาพูด

บางแจ๊กพูดถึงกรณีแบบผ้าคาดเอวเป็นผ้าลูกไม้สีขาว
ก็บอกว่ามีหลักฐานตรงนี้เนี่ยแล้วกลายเป็นว่าก็เกิดเรื่องราวในโซเชียลขึ้นมากมาย
ทีนี้เมื่อวานเนี้ยค่ะ เมื่อวานเนี้ยทนายสิทธามีการโพสต์ เฟซบุ๊ก
นะคะแล้วก็มีการแชร์เพจเพจหนึ่งที่ระบุบอกว่าให้คุณหนุ่มและครอบครัวเนี่ยระวังนะคะระวัง
มีการโพสต์รูปปืนข้อความข่มขู่ต่างๆนานานี่เพจนี้เพจนี้แล้วก็แชร์เพจนี้
แล้วก็บอกว่าแสดงความเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณหนุ่มและครอบครัวด้วย
อะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะนี่เป็นภาพที่ทนายตั้ม
หรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยแชร์มาจากเพจ
แจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก เอฟ ซี วี สอง
ซึ่งเพจนี้เป็นเพจปลอมนะคะ จริงๆไม่ใช่เพจของคุณแจ๊สชวนชื่น
แล้ววงวงสปุ๊กนิกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวด้วย
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนะคะแล้วขึ้นภาพเป็นภาพมือที่มีรอยสัก
ถือปืนอยู่ระบุข้อความว่าหนุ่มกัญชัยระวังตัวไว้
ลูกปืนจะมาจากไหนก็ไม่รู้ระวังตัวให้ดี เนี่ยค่ะ โอ้โฮ อา
แบบนี้ ทนายตั้มก็เป็นห่วงอะสิแล้วก็ระบุข้อความว่า
บังแจ๊กถึงกับต้องขู่ฆ่ากันขนาดนี้เลยเหรอไม่รู้ว่าคุณหนุ่มเห็นหรือยัง
เป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวคุณหนุ่มมากเลยตอนนี้แค่เปิดประเด็นเรื่องผ้าที่บังแจ็คอุปโลกขึ้นมา
เจ็บแค้นหนักถึงต้องเอาปืนมาขู่ยิงซึ่งต่อมาคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ย
มีการโพสต์ภาพเดียวกันนี้ทาง เฟซบุ๊ก เหมือนกันแล้วก็ข้อความขึ้นด้วยนะคะ
บอกว่าพอจะทราบมาบ้างแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับ
ผมโอเคครับ นี่เป็นเมื่อวานนะคะ เอาล่ะ ทีมข่าวตรวจสอบไปที่เพจที่โพสต์ภาพปืนเนี่ย
ขู่แบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ก็พบข้อมูลนะคะว่าเนี่ย
โพสต์นี้ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วมีตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้ว
แล้วก็มีการวิดีโอคอลไปสอบถามกับบังแจ็คด้วย บังแจ็คก็ตอบว่า
คือเรื่องนี้เคลียร์กับคุณหนุ่มคุณหนุ่มเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าบางแจ๊กเองก็มีการตั้งข้อสงสัยแล้วก็มีการโพสต์ตั้งข้อสงสัยด้วย
ทำไมคุณหนุ่มกรรชัยถึงมีหลักฐานเป็นรูปภาพวิดีโอคนบนเรือ
ทั้งที่ห้าคนบนเรือเนี่ยลบรูปภาพหลักฐานต่างๆนานาไปเรียบร้อยแล้ว
และแสดงความเห็นว่าคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยมีความผิดมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคะ

คืออันนี้ก่อนอันนี้หลังจากที่เราโพสต์ผู
แกก็ให้ลูกน้องแกเนี่ยติดต่อเข้ามา พอคุยไป
แกก็อธิบายว่ามันเรื่องนะเกิดยังไง มันเป็นยังไง
เข้ามา พอ คุยไปแกก็อธิบายว่ามันเรื่องนะเกิดไง
มันเป็นยังไงเราก็แหละโอเคต่างคนต่างเข้าใจ
ก็จบกันไป คือเรื่องเราโพสต์เรื่องมาตราตามตามกฎหมายเนี่ย
เพราะว่า เหมือนที่พี่หนุ่มแกพูดในรายการโหนกระแสแล้วก็รายการของพี่มดดำ
ว่าภาพรูปภาพแล้วอีกหลายอย่าง
ที่แกได้มาจากคนที่อยู่บนเรือคนแรกไม่มีใครได้มา
แกยังไม่เคยเปิดแต่ทุกภาพเนี่ยแกเป็นคนเปิดเผย
แล้วส่งให้กับทุกช่องทุกสื่อ ค่ะ แล้ว
มือถือของเขา ทำร้ายหลักฐาน ค่ะ

พี่หนุ่มกรรชัยได้ไง อืมอืม สมมติอยู่กับพี่หนุ่มกรรชัยแสดงว่าต้องรู้กัน
อันนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องของหลักฐานต่างคลิปต่าง
ว่าไปอยู่กับคุณหนุ่มกัญชัยได้ยังไงเอาจริงๆถ้าติดตามคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ยมาตลอดนะคะ
คุณหนุ่มเองเนี่ยได้พูดเปิดเผยผ่านรายการก่อนหน้านี้ไว้ เปิดเผยไว้แบบนี้นะครับ
คุณหนุ่มพูดถึงหลักฐานคลิปวิดีโอแตงโมเนี่ยที่มีอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ
ตั้งแต่คนบนเรือมาออกรายการโหนกระแสเนี่ยก็บอกว่ามีมาตั้งแต่
คนบนเรือมาออกรายการโหนกระแสแล้วไม่ได้หมายความว่าเพิ่งจะมี
และคลิปที่เปิดเผยมาเนี่ยได้ผ่านการปรึกษากับทนายเดชาและตำรวจแล้ว
ก็สามารถเปิดเผยได้ตำรวจไม่ขัดข้อง
โดยคุณหนุ่มกรรชัยยังฝากถึงบังแจ๊กผ่านรายการด้วยว่าบังแจ๊กพอได้แล้ว
นอกจากนี้นะคะมีรายงานว่าในประเด็นที่บังแจ๊กเนี่ย
มีการพาดพิงพาดพิงถึงประเด็นอื่นๆเนี่ย
คุณหนุ่มกัญชัยเนี่ยจะมีการติดต่อประสานไปยังทนายเดชา
เพื่อจะไปแจ้งความที่สน.โคครามในสัปดาห์นี้ด้วย นะคะ อืม
เอาล่ะอีกกรณีหนึ่งเพจนะคะกรณีเพจที่ใช้ชื่อว่า
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวไปถามคุณแจงภรรยาของคุณแจ๊สชวนชื่น
ก็ยืนยันผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเพจเนี้ยไม่ใช่ของแจ๊สแน่นอน
และทันทีที่ทราบก็ส่งข้อความไปที่เพจดังกล่าวแล้วนะคะ
บอกว่าเพจนี้เป็นของบังแจ๊ก ถ้าจะให้ลบหรือแก้ไขอะไร
ต้องติดต่อไปที่บังแจ๊กคนเดียว เออเอาละทีนี้ก็มีการปรึกษากับคุณหนุ่มกรรชัย อ้าว
เรื่องของแจ้งความการแจ้งความการดำเนินคดีกับเพจนี้นะคะ
โดยคุณแจงบอกว่าไม่อยากสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะว่าไม่อยากให้ฆ่ากับคนแบบนี้ค่ะ